ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้พาคุณผู้ชมเข้าวัดหน่อยนะคะ
ไม่ได้พาไปทำบุญไม่ได้พาไปหาเลขทำอะไรฮะ
พาไปหาคนผิดพาไปหาโจรกันหน่อย อยู่ในวัดอ่าอยู่ในวัด
กรณีแรกเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะคะพระแจ้งจับพระ
คือพระเนี่ยเห็นพฤติกรรมของพระซึ่งอยู่ในวัดด้วยกันเนี่ย
มั่วสุมยาเสพติดตอนแรกก็ท่องขันติขันติขันติเอา
ขันติอยู่ไม่ไหวแล้วกลายเป็นขันแตกต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อยเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ด
หลังจากได้รับแจ้งจากพระรูปหนึ่งในวัด วัดนี้อยู่ในตำบล
ไปตรวจสอบในกุฏิ พระที่ถูกแจ้งเนี่ยชื่อว่าพระสมัยแจ้งว่าชอบเปิดกุฏิ
ชักชวนวัยรุ่นมาเสพยาบ้ามาเสพยาไอซ์พอไปตรวจในย่ามตามตัวในกุฏิ
ไม่พบยาเสพติดแต่หลักฐานที่ได้สำคัญด้วยคือ
ปัสสาวะเจอค่ะเจอสารเสพติดเพราะปัสสาวะเป็นสีม่วง
นอกจากพระสมัยแล้วยังไปพบคารวาสอีกสองคน
ชื่อว่านายสารวุฒิกับนายคมสรรแต่สองคนนี้ตรวจค้นตามร่างกาย
ไปเจอยาบ้าไปเจอยาไอซ์และอุปกรณ์การเสพ
เจ้าหน้าที่นะอย่างแรกที่ต้องทำเอาตัวพระสมัยไปลาศิกขาก่อน
และหลังจากนั้นลักษณะนามก็เปลี่ยนไปจากรูปเป็นคนค่ะ
สามคนนี้ถูกควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพร้อยเอ็ด
หนึ่งในผู้ต้องหารับสารภาพรับยาบ้ามาจากเอเย่นในพื้นที่
แล้วก็เอามาเสพเองด้วยเอามาขายให้วัยรุ่นด้วย
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายสารวุฒิและนายคมสรรรวมทั้ง อดีตพระสมัยเนี่ย
ฐานเสพและมียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยกฎหมาย
ตามผิดกฎหมายดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ส่วนนายสมัยตอนนี้ต้องเอาตัวไปบำบัดค่ะ